จังหวัดกระบี่มีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้น
คือพูดถึงกันเยอะมากในวงกว้างทางโลกโซเชียลเองด้วยนะคะ
เพราะว่ามีการแชร์ภาพสารพระภูมิที่มีรูปร่างคล้ายกับมัศยิต
ก็เลยทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมเองไม่พอใจ
จากว่าเรื่องแบบนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากด้วยนะคะ
เรื่องราวนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่พูดถึงกันเป็นวงกว้างเลยในโลกโซเชียล
หลังจากที่มีเพจข่าวแห่งหนึ่งเขานำภาพมัศยิตจำลอง
ลักษณะคล้ายกับสารพระภูมิมาโพสต์ลงไปแบบนี้
โดยมีการตั้งคำถามถึงความไม่เหมาะสมค่ะ
เนื่องจากผิดหลักของศาสนาอิสลามนะคะ
ภาพนี้เป็นภาพสารพระภูมิเจ้าที่ที่ตั้งอยู่บนพื้นดิน
ลักษณะคล้ายมัศยิตเลยแบบนี้คุณผู้ชม
ก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันในวงกว้างถึงความไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้น
ล่าสุดนายดนัยสุขสกุล ปลัดอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่

และผู้นำชุมชนในตำบลอ่าวลึกน้อย
ก็เดินทางไปที่ถ้ำคลัง
เดินทางไปดูบริเวณตรงนี้เลย
เพื่อจะทำการลื้อถอน
เอาสารพระภูมิที่มีรูปร่างคล้ายมัศยิต
ออกจากหน้าปากถ้ำตรงนี้
นายมนตรีเลยบอกว่าคนที่นำเอาสารพระภูมิมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ย
อาจจะทำเพื่อแก้บนเนี่ยเขาก็มาทุบทิ้งแบบนี้เลยค่ะ
เขาคิดว่านะอาจจะมาแก้บนก็เลยหาสารพระภูมิมาให้เจ้าที่ตามความเชื่อ
ส่วนใหญ่บริเวณปากถ้ำเนี่ยมักจะมีสารพระภูมิหรือเจ้าที่อยู่แบบนี้อยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าอันนี้อาจจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของความเหมาะสม
ก็เลยนำสารที่มีรูปร่างเป็นมัศยิตขึ้นมา
และประกอบกับที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของในอำเภออ่าวลึก
แต่ก็ถูกปิดไปนานหลายเดือนแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างการจัดการพื้นที่
ก็เลยทำให้ไม่มีคนเข้าออกในพื้นที่มานานแล้ว
แล้วก็มีคนแอบนำเอาสารลักษณะแบบนี้ ไปวางตั้งไว้ที่บริเวณหน้าถ้ำ
แล้วก็เพื่อความสบายใจของพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมด้วยนะคะ
ก็เลยมีการลื้อทำลายสารพระภูมินี้ทิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะ
ตามหลักของศาสนาแต่ละศาสนาก็มีการสอนที่แตกต่างกัน
แต่ทั้งหมดก็สอนให้เราเป็นคนดีทั้งสิ้น